ซึ่งวันนี้แม่ของน้องชมพู่นางสาวิตรีวงศรีชาค่ะ

ก็คือมาฟังด้วยมายื่นคำขอร้องคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
คือยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาในคดีของลูกสาวตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้ศาลท่านให้มาคงจะมาสอบหรือว่ามาขอรับฟังว่า

ใช่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ฟังคำพิจารณาของศาลว่า
อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวลุงพลคุณแม่ก็เนี่ยค่ะอ่อนแรงเลยนะ
เดินคอตกออกมาเลยค่ะแล้วก็น้ำตาคลอเบ้าด้วย
คือคุณแม่บอกว่าเสียใจด้วยแล้วก็กลัวด้วยแต่ยอมรับยอมรับในดุลพินิษฐ์ของศาลนะคะ
แต่แม่บอกว่าแม่กลัว เพราะหลังจากนี้เนี่ย
มันกลับไปอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนอะอืมแม่บอกว่าแม่ไม่รู้ว่า
จะต้องใช้ชีวิตระวังมากขึ้นแค่ไหนตัวแม่หรือตัวพยานเนี่ย
พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะอยู่ยังไงแต่แม่ก็ยืนยันบอกว่าจะยังคงต่อสู้เพื่อลูกนะคะ
ทีนี้นางสาวิตรีเลยบอกว่าอยากจะขอเจ้าหน้าที่
มาช่วยดูแลความปลอดภัยให้หน่อยได้ไหม คือแม่ก็จะใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมแหละ ครับ
แต่อยากจะระวังมากขึ้นอยากจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
แล้วแม่ก็บอกด้วยว่าจะสู้เรื่องคดีนี้จนถึงที่สุดเหมือนกัน
ตอนนี้ทุกคนก็คงดูข่าวอยู่ และทางตำรวจก็คงไม่นิ่งนอนใจค่ะ ตอบแค่นี้ค่ะ อืม อืมแต่วันนี้ก็คือน้อมรับในคำตัดสินในคำสั่งของศาล ค่ะเคารพกฎหมายเคารพศาลค่ะ อืม มองไหมว่าชีวิตตัวเองหลังจากนี้วางไหมจะทำยังไงต่อไปแม่ ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมค่ะแต่ว่า เพิ่มมาคือความระมัดระวังเราต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น
ต้อง save ตัวเองให้มากขึ้นค่ะ หลังลุงพลได้ประกันตัวแม่พยานคนอื่นๆเขาได้บอกอะไรคุณแม่ไหม เหมือนกันค่ะทุกคนต้องการ ความคุ้มครอง ในเรื่องคดียังยืนยัน
อย่างที่ผมบอกแล้วฮะว่าคุณแม่น้องชมพู่หรือว่า
พยานที่มายื่นคัดค้างการประกันตัวหลายคนเนี่ยเขาบอกเขาเคยถูกข่มขู่มาก่อน
อันนี้ที่เขาบอกนะนะฮะเขาก็เลยรู้สึกว่าเอาจากนี้ไปเนี่ย
พอผู้ต้องหาได้กลับไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย
ซึ่งหมู่บ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักหรอกครับบ้านกอกเนี่ย
แล้วจะอยู่กันยังไงความปลอดภัยจะเป็นยังไง
แต่ทุกคนก็เคารพในคำสั่งของศาลท่านออกมา

แต่ว่าอาจจะอยากจะขอให้ตำรวจช่วยมาดูแลเรื่องความปลอดภัยอะไรประมาณอย่างนี้